สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็น
พบกับผมพีรวัตรอัธนาคปฏิบัติหน้าที่แทนคุณชัยรัตน์ถมยานะครับ
รวบรวมข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบโลกในรอบวันให้คุณผู้ชมติดตาม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารแบบเจาะลึกนะครับ
คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้

ในวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

คดีสังหารโหดครับอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์นะครับ
ให้ประหารชีวิตอดีตนายกอบจสงขลา
เพราะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยเป็นผู้บงการสังหารโหดในครั้งนี้
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
แพทย์หญิงพิชยาพักทองสุขภรรยานายพีระตันติเสรณี
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาและญาติญาติ
ได้ไปรอรับฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดสงขลา
ในคดีสะเทือนขวัญที่คนร้ายยิงนายพีระเสียชีวิตเมื่อสี่ปีก่อน
ซึ่งนางสาวพนิดาพงสุวรรณผู้พิพากษาได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา
ผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสให้จำเลยที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดสงขลารับฟัง
คดีที่อายการเป็นโจทยื่นฟ้องนายภัยศาลหนูสังกับพวก
คดีฆ่านายพีระเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน
สารได้พิพากษายืนตามสารอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตนายไพศาลหนูพันธ์จำเลยที่หนึ่ง
นายชวนหมวดมีจำเลยที่ สาม นายอุทิศชูช่วยจำเลยที่ ห้า
ซึ่งเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
ส่วนนายกิติชูช่วยจำเลยที่สี่และนายสุดขีดจันเขียวจำเลยที่
เจ็ด ให้จำคุกตลอดชีวิต
หลังรับทราบคำพิพากษาแพทย์หญิงพิชยาบอกว่า
สารดีกาตัดสินตามหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งหลักฐานเพียงพอที่จะลงโทษผู้กระทำผิดได้
โดยขอบคุณทุกฝ่ายทั้งตำรวจอายการที่ผลักดันให้มีความเป็นธรรม
ส่วนฝ่ายของนายอุทิศไม่มีใครเดินทางไปที่ศาล
สำหรับคดีนี้สารชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องนายอุทิศ
พร้อมพวกทั้งหมดแต่โจทย์ได้ยื่นอุทธรณ์
จากนั้นสารอุทธรณ์ได้กลับคำพิพากษาสารชั้นต้นให้ประหารชีวิต
โดยจำเลยได้ต่อสู้คดีในสารดีกา
กระทั่งมีคำพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์ในวันนี้
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน
คนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ปืนยิงใส่นายพีระจนเสียชีวิต
บริเวณหน้าสำนักงานสงขลาฟอรัม
ตำรวจสืบสวนสอบสวนจนทราบกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งหมด
รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
คดีนี้ถือเป็นคดีดังที่เป็นที่สนใจของประชาชน
เนื่องจากกลุ่มผู้ก่อเหตุได้กระทำอย่างอุกอาจ
หนึ่งในผู้ต้องหาคือนายอุทิศชูช่วย
ซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนร่วมรุ่นของนายพีระ
และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด
ส่วนชนวนสังหารนั้นคาดว่ามาจากปัญหาความขัดแย้ง
เรื่องการทำโครงการก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้า
ข้ามทะเลสาบสงขลาระหว่างแหลมสนอ่อน
ในเขตเทศบาลนครสงขลาไปยังหัวเขาแดง
อำเภอสิงหานคร มีมูลค่าโครงการกว่า สี่ร้อย ล้านบาท
ในฐานะนายกอบจสงขลาสมัยนั้น
อนุญาตให้ใช้สถานที่บริเวณแหลมสนอ่อน
เพื่อก่อสร้างฐานกระเช้าลอยฟ้า
เนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม
และต้องการอนุรักษ์ป่าสนผืนสุดท้าย
กลางเมืองสงขลาไว้ให้ชนรุ่นหลัง

และทำให้ทั้งสองคนต้องหยุดเส้นทางชีวิตการเมือง
เนื่องจากในการเลือกตั้งนายกอบจสงขลาครั้งต่อมา
ได้พ่ายแพ้ให้แก่นายนิพนธ์บุญญามณี

ผันตัวเองจากเส้นทางการเมืองระดับประเทศ
ลงเล่นการเมืองท้องถิ่นจนถึงปัจจุบัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน